ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะหนุ่มยี่สิบสามปีน้อยใจแฟนค่ะ
พยายามเรียกร้องให้แฟนมาเคลียร์มาเคลียร์ใจกัน
ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยก็พยายามเข้าไปค่ะไปเกลี้ยกล่อมนะคะ
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันค่ะ
เออรู้รู้ว่าเองเสียใจ เอาเอาเอางี้เอางี้ใจพี่ช่วยยังไงอะ ใจพี่ช่วยยังไง
แต่จะทำยังไง
เออจะให้ทำยังไงเอาคุยดี
จะให้ไอ้บีมาใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เออ ไอ้บีไม่ได้อยู่ไกลหรอก
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา ใจเย็นๆเราน่ะ

หลายคนก็ถามนะว่าเอ๊ะตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ย
เขารู้ได้ไงว่าผู้ชายข้างในเนี่ย
ชื่อว่านายพงพิทักษ์อำมวาอายุยี่สิบสามปี
กำลังจะฆ่าตัวตายเขาคิดอะไรอยู่
คือเพื่อนไปเห็นในเฟซบุ๊คส่วนตัว
มีภาพกรีดแขนมีภาพยากันยุงวางอยู่อะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจรีบโทรไปแจ้งกู้ภัยกับตำรวจค่ะ
ตำรวจจากสนคลองตันก็เลยลงพื้นที่มาเกลี้ยกล่อมแบบนี้
คุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยนายพงพิทักษ์เนี่ย
ก็ตอบโต้ดีนะพยายามเรียกร้องให้แฟนสาวชื่อว่าน้องบีเนี่ย
มาคุยด้วยตำรวจก็เลยไปหาเบอร์น้องบีมา
แล้วก็โทรไปที่ปลายสายโทรไปหาบี

แต่คุณผู้ชมค่ะพอสักพักหนึ่งเวลาผ่านไปสักประมาณสองชั่วโมง
จากที่ นายพงพิทักษ์เนี่ยพยายามที่จะเรียกร้องนู่นนี่นั่น
มีเสียงนะเสียงก็เงียบหายไป
ตำรวจบอกว่าไม่ได้แล้วมันผิดสังเกตแล้วมันผิดปกติแล้ว
ก็เลยไปขอกุญแจสำรองจากเจ้าของอพาร์ทเมนต์มาเปิดห้อง
พอเข้าไปค่ะไปพบว่านายพงพิทักษ์นอนหมดสติอยู่ที่บนที่นอน
ข้อมือด้านซ้ายเนี่ยมีบาดแผลนะคะรอยกรีดหลายแห่งเลย
กู้ภัยต้องรีบนำตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่ง
ตรวจสอบเพิ่มเติมในห้องไปพบขวดสุรายาล้างไตยากันยุงแบบฉีด
แล้วกลิ่นยากันยุงโอ้โหคลุ้งไปทั่วห้องเลยนะคะ
คือเขาเอายากันยุงแบบฉีดฉีดเข้าไปในเหล้าแล้วก็ซดเนี่ยคุณ
เนี่ย แล้วเราไปถามเพิ่มเติมเพื่อนของนายพงพิทักษ์คนก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่านายจัญญาคงคาสันติ บอกแบบนี้บอกว่าเมื่อวานเนี่ยคือเจ็ดตุลาคม
นายพงพิทักษ์คนก่อเหตุเนี่ยเอากุญแจห้องไปให้เขา
แล้วก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่เจอกันให้ไปเปิดห้องได้เลย
นี่ไงมันผิดสังเกตแล้วให้ไปเปิดห้องได้เลย
จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานนี้
พร้อมกับข้อความระบุคือผมขอโทษและอโหสิกรรมแก่ทุกคนครับ
ที่ผ่านมาหากทำไม่ดีกับใครก็ขอโทษอโหสิกรรมให้ด้วย
ขอโทษคุณย่าที่ผมทำให้ยาย ขอโทษคุณยายที่ผมทำให้ยายผิดหวัง
เพื่อนก็เลยเห็นรีบไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
คือก่อนหน้านี้นายพงพิทักษ์อาศัยอยู่กับแฟนสาว
แต่ว่าเมื่อวานนี้เจ็ดตุลาคมช่วงเช้าทั้งคู่ทะเลาะกัน
ฝ่ายหญิงเนี่ยหนีออกไปจากห้อง แล้วคาดว่าเจ้าตัวเนี่ย
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้เพราะหวังจะประชดรัก

ใช่นายพงพิทักษ์เขามีอาชีพขับรถโดยสาร
วันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปอพาร์ทเมนต์ดังกล่าวอีกครั้ง
แล้วก็ทราบจากเจ้าของอพาร์ทเมนต์บอกว่า
นายพงพิทักษ์ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วก็ออกไปทำงานได้ตามปกติแล้ว